ตาเนี่ยซิ่งมอเตอร์ไซค์เลยแล้วปรากฏว่ามาชนกับรถเข็น
รถเข็นนั้นนะคุณเป็นรถเข็นที่เขาขายพวกกระปุกออมสิน
เป็นกระเบื้องนะฮะ โอ้โห เสียหายหมดเลย ใช่ ค่ะ
เสียหายหมดเลย เชื่อไหมว่าคนขายกระปุกออมสินเนี่ยครับ เนี่ย
ยังขายไม่ได้สักกระปุกนึงเลยอะ
ดูสิแตกกระจายเกลื่อนถนนแบบนี้ค่ะ
เราเคยเห็นนะกระปุกหมูกระปุกแมวแบบนี้
คุณลุงขายกระปุกบอกโอ้โหนี่สินค้าโอท็อปไปรับมากะ
จะขายให้หมดเนี่ยพอมาแตกแบบนี้โอ้โหขาดทุนนะฮะ
แล้วดูสิเนี่ยจะใช้ใบไหนได้บ้างไม่ได้เลยอะ

ทีนี้ร้อยตำรวจเอกบุญมาทาทองค่ะ
ตำรวจที่สพเมืองตราดเนี่ยได้รับแจ้งอุบัติเหตุ
ว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถเข็น
แล้วมีคนเจ็บด้วยก็เลยรีบไปเลยค่ะ
จุดตรงนี้ถนนสายตราดแหลมงอบ
อยู่ตรงหน้าปั๊มปตทหนองเสม็ดนะคะ
พอไปถึงเนี่ยก็เจอรถเข็นเนี่ยที่โอ้ย
กระปุกออมสินแตกเกลื่อนกระจายเต็มถนนไปหมดเลย
แล้วก็เจอรถมอเตอร์ไซคันที่ชน
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคือนายอุทัยจันแฝง
คุณตาแล้วค่ะคุณตาอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
คุณตาเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่หัวแล้วก็มีรอยถลอกตามร่างกาย
กู้ภัยต้องประถมพยาบาลให้คุณตาก่อน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตราด
ส่วนรถเข็นที่กระปุกออมสินกระจายเกลื่อนถนนแบบนี้
โอ้ตำรวจถามเจ้าของรถเข็นนะ
คือคุณลุงบุญทรงยมจันทร์อายุห้าสิบแปดปี
ลุงแกบอกว่าเนี่ยกระปุกออมสินพวกนี้

ลุงแกก็ไปรับมาแล้วก็เอามาขายที่ตราด
นี่เพิ่งจะมาถึงที่ตราดเมื่อเช้านี่เอง
ตะเวนขายมาเรื่อยยังขายไม่ได้เลยสักชิ้นหนูเอ้ย
แล้วตอนนั้นเนี่ยนะลุงก็กำลังเข็นรถเข็นข้ามถนน
นี่จะถึงเลนส์สุดท้ายอยู่แล้วอะ
มอเตอร์ไซค์ของคุณตาเนี่ยก็พยายามจะขี่แซงซ้าย

กระปุกออมสินเสียหายกระจายเกลื่อนนะคะ
ตำรวจก็มีการถ่ายภาพในที่เกิดเหตุเอาไว้เป็นหลักฐาน
เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ